ส่วนความเคลื่อนไหวของไทยลีกล่าสุดนายกรวีปริศนานันทกุล
รองประธานบริษัทไทยลีกก็พูดถึงความพร้อมแล้วก็โอกาสที่แฟนบอลนั้นอาจจะสามารถเข้าชมไทยลีกในสนามได้
ก็มีโอกาสที่ทางสวบคนั้นจะปลดล็อกให้การแข่งขันไทยลีกมีผู้ชมในสนามได้
สมาคมก็รอความคืบหน้าจากสวบคอีกครั้งว่าจะมีความเห็นอย่างไร
ก็คาดว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับ
ว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ส่วนประเด็นที่บางจังหวัดได้ออกคำสั่ง
อนุญาตให้แฟนฟุตบอลสามารถเข้าชมเกมได้
เนื่องจากไม่มีผู้ติดเชื้อนายกระวีบอกว่าเบื้องต้นนะครับ
ขอให้ทุกจังหวัดนั้นปฏิบัติตามคำสั่งของสบคคือให้จัดการแข่งขันแบบไม่มีคนดูเหมือนเดิมไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งการเปลี่ยนแปลง
แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยก็น่าจะมีการประกาศปลดล็อกตามมานะครับ
ส่วนโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกค่ำวันนี้นะครับ